พูดถึงสาวสตรองก็นึกถึงอีกหนึ่งสาวสตรองเหมือนกัน
แต่ตอนนี้สตรองแบบใจเบา พูดแล้วก็จะร้องไห้ โอ้ย
คิดเลยคุณผู้ชมว่ามันจะมีเรื่องที่มาทำให้แบบน้ำตาคลอเลยนะ
แม่แพทย์นับประพาของเราบอกเลยว่าเจอเลสซิ่งพูดเข้าไปแบบนี้

จะเป็นเรื่องอะไรเล่าให้ฟังคุณผู้ชม
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ จะบอกงี้ตอนนี้น้องเรซซิ่งเนี่ยเพิ่งอายุหกขวบใช่ไหม ทำไม
สุดแม่แพทย์ออกมาบอกเองเลยบอกว่าเรสซิ่ง

ว่านะฮะเรสซิ่งบอกว่าคุณ ฟังดีๆฟัง ดีๆแม่แพทบอกว่าแม่ครับหนูมีแฟนแล้วเรส ซิ่งบอกงี้ หนู มีแฟน แล้วแล้วเอาจริง คือแพทเล่าให้ฟังว่าน่าเสียเลยนะ ร้องไห้เลยอะ เฮ้ย อายุ เท่าไหร่ อะ ขวบ
ได้ยินแล้วแบบน้ำหูน้ำตาจะไหลเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
เข้าใจนะว่าแบบเออเด็กเขาแบบรักกงรักกันอะไรอย่างนี้มีบ้าง

แต่หนูก็จะมีแฟนต่อไป

จะเป็นยังไงปวดใจขนาดไหนไป

เขามาขอหนูผู้หญิง
ขอหนูเป็นแฟนแล้วแม่ก็ถามว่าแล้วหนูตอบว่าอะไร ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ

พูดกับลูกว่าอะไรหรือว่าอะไรยังไงลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนแล้วก็
คบประงมนางมาเนอะเราก็รู้สึกว่านางเพิ่งหกขวบอะไรอย่างเงี้ยเล็กก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเล็กจะกอดแม่ แล้วเล็กจะ
นางลืมชื่อแฟนแล้วนะ เพราะว่าชื่อยาวไปหน่อยนางก็เลยลืม
จะยาวเลยจำไม่ได้ นะคะแต่ต้องเข้าใจนะคุณพลอยต้องทำใจเลยนะคะ

ยังพูดไม่ได้คงจะบอกแม่ไม่ได้หรอกว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่ ถ้าสมมุติ
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติคุณมีลูกหกขวบเนาะลูกชาย
แล้วก็โทรศัพท์มาบอกว่าแม่ผมมีแฟนแล้วอะฟิลแรก

อยากรู้ว่าเป็นใครลูกเต้าเหล่าใคร
แล้วก็จะไปทักหาคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็บอกว่าฝากลูกเรียนด้วยนะคะ
น่ารักเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
คุณพ่อคุณ แม่ก็ดูกันไว้ดิฉันชอบมากก็จะมีต่อไป เขาก็ คือเพื่อนกันแหละ